พระเนี่ยไปสูบกัญชาอยู่ในกุฏิวัด

ยังกับลูกฟุตบอลลูกนั้นเลยว่าออกหรือไม่ออก

ท่านผู้ชมครับเอาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
เดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้ว่าเออได้ไม่ได้อย่างไร

มีวัดวัดหนึ่งที่สุโขทัยนะครับ

ไปดูนะฮะ ร่วมเข้ากฐินทุกอย่าง นะครับเป็นปัจจัยสองร้อยบาท คุณบุญลือคุณมาลีคุณกิติพัฒน์น้อยจ้อย ร่วมเข้ากฐินทุกอย่างเป็นปัจจัยสองร้อยบาท อ่า
เสียงกับภาพในคลิปไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะ
บังเอิญที่วัดมีงานกระถิ่นอยู่พอดี
ทางโฆษกเขากำลังประกาศรายชื่อ

ในกุฏิหลังนี้

เขากำลังทำบุญทอดกระถิ่นกันอยู่

แล้วคลิปมันก็ถูกเผยแพร่ออกไป

กุฏิจัดงานกระถิ่นกันอยู่

โพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็บอกด้วยว่า
ใส่สบงแล้วทรงยำเนื้อ

เจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่สุโขทัย

แล้วก็รู้ข่าวแล้วว่าวัดไหนยังไง ค่ะ

เป็นวัดที่ปรากฏในคลิปนะครับ

พบว่าตอนนี้นะฮะมีพระชั้นผู้ใหญ่

หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป

ที่กำลังสูบกัญชาอยู่คือเจ้าอาวาสวัดจริงๆนะฮะ พระครูสมุสำรวยปุญญกาโมหรือว่าพระครูแมว
เจ้าอาวาสวัดฤทธิสิริราชเจริญธรรม เจ้าอาวาสวัดชี้แจงว่าอย่างนี้มีพระผู้ใหญ่เข้ามาตรวจสอบด้วย
ยอมรับว่าพระที่อยู่ในคลิปที่นั่งสูบกัญชาอยู่เนี่ยนี่คืออาตมาจริง แต่ขอชี้แจงหน่อยนะ
ก่อนจะเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยอ่าได้ขึ้นไปบนกุฏิของพระลูกวัดรูปหนึ่งค่ะ
แล้วเห็นพระรูปนั้นกำลังนั่งดูดกัญชาอยู่ อาตมาก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไป พาดพิง
แต่ทีนี้ด้วยความที่อัตมาเนี่ยมีโรคประจำตัว คือเบาหวาน
แล้วเคยศึกษาข้อมูลจากทางอินเตอร์เน็ต ว่ากัญชามันรักษาโรคเบาหวานได้
อาตมาก็เลยขอพระรูปนั้นทดลองดูดดู
โทษนะคะหลังจากตักเตือนพระรูปนั้นไปแล้วก็ขอเข้าดูด
สงสัยจะเสียดายหรือยังไงไหนก็สูบอยู่แล้ว
บอกขอทดลองหน่อยเผื่ออาการเบาหวานจะดีขึ้น
ปรากฏว่าอัตมาดูดไปได้สองสามที สำลัก ค่ะ
อาตมาก็เลยไม่สูบอีกแล้วก็ขอตัวกลับออกมา
นี่ไม่คิดเลยว่าจะถูกแอบถ่ายคลิปเอาไว้นะเนี่ย

สงสัยจะเป็นฝีมือของพระรูปนั้นนั่นแหละ
คงจะแค้นอัตมาที่อัตมามาว่ากล่าวตักเตือน
ซึ่งพระรูปนั้นตอนนี้ศึกออกไปแล้ว
รักษาโรค ก็เลย บอกให้ลองก็เลยลอง ถ่ายคลิป ก็แอบถ่ายคลิป แล้วก็ผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่
ขณะนี้เขาได้ออกจากวัดไปหรือยังครับ
อ้าวทางพระรูปนั้นเนี่ยศึกไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็ได้ลงโทษแล้วก็ภาคทันเจ้าอาวาสวัดในคลิปไปแล้ว
แต่คลิปเนี่ยมันเพิ่งถูกเผยแพร่ทางโลกโซเชียล ทีนี้ถามว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ย อ๋อค่ะ
ผมไปดูนะฮะทางโฆษกสำนักพุทธนะฮะ
โศกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคุณสิทธามูลหงษ์
แถลงผลประชุมมหาเถระสมาคมเอาไว้ครั้งที่สิบเจ็ดทับสองห้าหกห้า
มหาเถระสมาคมมีมติห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับกัญชากัญชงกระท่อม ชัดเจน
หลังจากที่เขามีการปลดออกจากบัญชียาเสพติดแล้วก็รอเรื่องของกฎหมายใช่ไหม
แต่ทางมศเนี่ยมีมติไปแล้วเนื่องจากการที่มันมีฤทธิ์ทำให้เกิดการมึนเมาอะไรพวกนี้ได้เนี่ย
บางทีถ้าเกิดแม้จะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าพระหรือว่าสมเนรไปสูบแล้วใช้พื้นที่วัด
มันอาจจะนำไปสู่การทำผิดวินัยสงฆ์อย่างอื่นได้ แล้วก็โลกะวัชชะด้วย ค่ะ อืม